นาฬิกาห้านาทีกลับมาช่วงนี้ขอกล่าวคำว่าโอมากาเซ

เออแต่ก่อนจะกินดูดราม่าเรื่องนี้ก่อน
คุณผู้ชมเจ้าของบทเพลงอยากโดนช้อนแกง
อยากโดนแทงแล้วไปโผล่โรงพยาบาลแจ็คแป๊บโฮ
คุณผู้ชมพฤติกรรมชาวเน็ตถามว่าทำแบบนี้อยากโดนช้อนแกงเองใช่ไหม สัปดาห์ที่ผ่านมาร้อนแรง
ประเด็นนี้นะคะกรณีที่แจ็คแป๊บโฮเนี่ยคือเขาขึ้นไปยืน
คลิปนี้เฮ้ยคุณแล้วเห็นไหมคะลูกค้าเนี่ยก็นั่งทานอาหารอยู่อะ

คุณทำคอนเทนต์แต่มันเหมาะสมหรือไม่
ออกมาลักษณะเหมือนยังห้าวอยู่
คือเขาบอกไงว่าเหมือนเขาเหมาแล้วเขาเหมา

แต่การชี้แจงเขามันยิ่งทำให้ดราม่ามันหนักขึ้น
ใช่พอไปยืนโอเคคุณอธิบายบอกว่านั่นคือกลุ่มเพื่อนคุณก็จริง
แต่ถ้าเกิดกลุ่มเพื่อนคุณกลับบ้านไปแล้ว

แล้วไอ้รอยเท้าคุณเนี่ยคุณยังฝากรอยเท้าเอาไว้
เขาบอกว่ามีคนบิ้วผมผมไม่อยากขึ้นมีคนบิ้วผมก็ต้องทำ
แต่นี่แหละค่ะคนที่จะไปทานต่อที่เขาไม่ได้อยู่ในกลุ่มเพื่อนคนเนี่ย
เพื่อนคุณเนี่ยนะคะแล้วจะทานได้แบบสนิทใจไหม

หลังจากนั้นค่ะคุณผู้ชมเจ้าของร้านออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าว
ออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวเจ้าของร้านนี้ก็โดนดราม่าเหมือนกัน
ถูกต้องคือมีหนึ่งในหุ้นส่วนของร้าน
ราม่าแรกคือเขาไปแชร์เอกสารหรือว่าโพสต์การขอโทษของร้าน
แล้วเขาไปโพสต์ว่าทัวร์อย่าลงเยอะกูตอบไม่ทัน
หลังจากนั้นมีคนไปเม้นต์แล้วเขาไปตอบคนในเม้นต์ว่า
นี่ คนที่ติไม่มีเงินมากินครับได้แต่กดคีย์บอร์ดอยู่บ้านครับ นี่ไงโอ้โห
เหมือนเป็นการคุณไปดูถูกเขาไม่มีเงินเหรอ
ประโยคนี้แรงนะคะเพราะว่าอาหารลักษณะเป็นแบบโอมากาเซแบบนี้แพงไหมพี่ปอ
ก็มีราคาประมาณนึงแต่ก็ไม่ใช่ว่าแบบแม้จะแตะไม่ถึงค่ะ
สองพันถึงห้าพันแหละประมาณนี้ เออ
แต่ว่าการตอบแบบนี้ลักษณะแบบนี้คนที่ติ
ไม่มีเงินนั่งกดคีย์บอร์ดอยู่บ้าน
ลักษณะแบบนี้คุณไปดูถูกคนอื่นเขาหรือเปล่านะคะ
ต้องออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวแบบนี้อยากให้ฟังหน่อยนะคะ ที่โพสต์บอกว่าคนที่ติไม่มีเงินมากินครับแต่ว่าได้กดคีย์บอร์ดอยู่แต่บ้านตอนนี้ลูกค้าจองหมดแล้วในกรณีนี้ค่ะหลายคนเห็นอาจจะดูรู้สึกว่าเป็นการเหยียดลูกค้าหรือเปล่าเนี่ยค่ะ ครับก่อนอื่นนะครับผมต้องขอขอโทษจริงๆนะครับสำ
ถ้อยคำของผมที่ไม่เหมาะสมนะครับ อาจจะเป็นด้วยอารมณ์หลาย ๆ อย่างที่เราไม่คาดคิดว่าเราโต้ตอบกับเพื่อนรุ่นพี่ที่สนิทใน Facebook ของเราเอง

แล้วก็ใช้ถ้อยคำที่ไม่เหมาะสมกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในตอนนี้
ซึ่งผมก็ขอน้องรับความผิดนี้นะครับ

แต่เฟซบุ๊คของเรามันก็เป็นสาธารณะ
แต่ก็เป็นหุ้นส่วนของร้านไงกำลังเป็นดราม่าไง

คนค่ะคุณผู้ชมต้องออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวขอโทษแบบนี้
คุณผู้ชมฟังแล้วรู้สึกว่านี่คือคำชี้แจงที่

คนนี้ก็คือดีเจกริจนะคะกฤษกรภูมินัท
พร้อมกับดรปัณวิทย์ โชติเตธรรมหรือว่าหมอเจลนะคะ
เป็นผู้บริหารของร้านมาเนกุโอมากาเซนะคะ
ต้องตั้งโต๊ะแถลงข่าวแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้หลักเลยคือขอโทษ
ขอโทษโดยเฉพาะกับคอมเมนต์ที่ ตอบกลับไป

ผู้บริหารร้านเนี่ยออกมายกมือไหว้ขอโทษแบบนี้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็บอกว่าได้มีการสั่งเปลี่ยนโต๊ะใหม่ทั้งร้านเลย
ยืนยันว่าจะไม่ให้มีเหตุการณ์แบบนี้นี่จังหวะไหว้ขอโทษนะคะ
ยืนยันว่าเหตุการณ์แบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกใน อนาคตครับ

มันมีคนที่เขาบอกว่าถึงแม้มีเงินก็จะไม่ไปกินถ้า
ถ้าตอบอย่างนี้หรือว่ายังไม่เปลี่ยนโต๊ะให้

เอาจริงนะร้านลักษณะแบบนี้ในประเทศไทยมีเยอะ

คนที่เขาอยากจะไปกินเขาก็เลือกได้ไง
ทีนี้เจ้าตัวล่ะเจ้าตัวแจ็คแป๊บโฮเป็นไงบ้าง

คลิปนี้แหละหลังจากที่เกิดเหตุการณ์แล้ว
เหตุการณ์คลิปแรกคือคลิปต้นเรื่องเนี่ยนะคะ ครับ
ปรากฏว่า ลักษณะ คือ เหมือนไม่ ได้สำนึกอันนี้ นี่นี่ ไม่ไม่ ใช้ โทรตีนปิดโทรศัพท์กูต้องขอไหม กูจะมีมารยาทไหม ฮะโทรศัพท์กูอะ เนี่ยอะเนี่ยกูจะกดละ จบนะ อ่า ครับ กดได้ปะ
คือคือมันลามไปถึงเรื่องแบบ

มันเป็นสิทธิ์ของเขาอย่างมือถือเขาใช้ใช้เท้ากดใครจะว่าอะไรก็มือถือเขา
อย่างรถเขาเขาจะไปยืนบนฝากระโปรงรถทำไมไม่ต้องแคร์แม่ย่านางแม่ย่านาง
ไม่ได้มาช่วยผ่อนรถทำไมต้องไปแคร์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาลามไปถึงประเด็นอื่นด้วย
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมพอไอ้พฤติกรรมเนี่ยมันออกมาหลังจากที่มีคลิปแรกที่ไปยืนบนบาโอมากาเสะแล้วเนี่ย
ปรากฏว่าชาวเน็ตบอกเฮ้ยคุณไม่สลดไม่สำนึกเลยเหรอนะคะ
ล่าสุดคุณผู้ชมเอาใหม่ปรับอารมณ์ให้ทัน
ไม่ใช่เรื่องของไบโพล่าแต่น่าจะเป็นเรื่องที่เจ้าตัวสำนึกแล้ว
เขาว่างั้นนะคะล่าสุดเหมือนหน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะ
พฤติกรรมห้าวนี่ค่ะ
ไหว้สวยกระเช้าไม่ต้องมีนะคะ
เพราะว่ากระแสโซเชียลโจมตีไม่น้อยนะคะ

แล้วก็บอกว่าต่อไปนี้จะระมัดระวังตัวให้มากขึ้น

และจะคิดไตรตรองในการทำคลิปทำคอนเทนต์ให้มากกว่านี้

บางทีลูกหลานดูอยู่ไอ้พฤติกรรมแบบนี้

เดี๋ยวนี้เด็กสมัยนี้เด็กเล็กเขาดูหมดแล้ว
นั่นแหละค่ะไม่มีใครไม่รู้จักเพลงของคุณเลยนะคะ

สีหน้าค่าตาก็ไม่เหมือนวันก่อนนะคะ

คุณผู้ชมล่ะคะให้อภัยหรือเปล่า

อันนี้พูดจริงถ้าขอโทษส่วนใหญ่ก็มักจะได้รับการอภัยให้เสมอ